บรรยากาศทางการเมืองของไทยตอนนี้ก็เข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับ
โดยเฉพาะในการโยกย้ายสมัครเข้าเป็นสมาชิกภาคการเมืองของบุคคลต่าง
เพื่อให้คันเงื่อนไขต่อการสมัครสอสอนะครับ
ประเด็นร้อนตอนนี้ก็คือการสมัครเข้าเป็นสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ของอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนายหนึ่งนะครับ
ถึงขั้นทำให้พี่ใหญ่คอสชอย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

เจาะประเด็นจากความเคลื่อนไหวการเมืองครับ

เพราะว่าก็เคยอยู่กับท่านมาด้วย
เคยก็เคยก็เป็นผู้ใต้บัญชามา

เรามาตลอด ครับ
แล้วก็ไปด่าคอสช.
มันไม่คิดถึงข้าวแดงแกงร้อนเลย ว่า
เงินเดือนของ พลเอกยศนัน
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

หลังถูกถามกรณีพลเอกยศนันลายเจริญ
อดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด
สมัครร่วมงานการเมืองกับภักดิ์ไทยรักษาชาติ
พร้อมยอมรับเป็นหนึ่งในบุคคลใกล้ชิดของตัวเอง

และไม่เข้าใจความคิดของอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้

อยากไปเล่นพรรคไหนก็ไป แต่ว่าอย่าไปเอาเรื่องอะไร ต่างๆภายใน ต่างๆไป พูดจากันในสิ่งที่มันไม่ ภายใน
ถูกต้อง มันไม่ดีไม่ใช่ ตอนอยู่ก็สนับสนุนอย่างดี นะ ครับ อือฮึ นี่พูดไว้เป็นจิ้งจกว่าครับเปลี่ยนสีปั๊บปั๊บ เออยังไงยังไงจะจิ้งจกอะ ปาไปอยู่พรรคไหนก็ได้แต่ว่ามัน มันไม่ควรจะพูดเรื่องคสชเรื่องอะไรไม่ควร

จากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ถือเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล

ที่สำคัญเงินที่ซื้อข้าวแดงแกงร้อน

เขามีสิทธิเสรีภาพนะแต่ของทุกคน
เนี่ยนะแต่ก่อนเนี้ยเขาเขาอยู่เขา

แต่เมื่อเขาก็เสียแล้วนะ
เขาก็ถือว่าพันธนาการพ้นเข้าไปแล้ว
บอกอยู่ไปเปลืองข้าวสุก

ถามว่าไอ้เงินเดือนของ พลเอกยศนันนะ

มันเงินเงินของคุณเหรอใช่ไหม
รัฐมนตรีที่หลบหนีคดีอยู่ในต่างประเทศ
ทวิตข้อความสวนกลับพลเอกประวิทย์ว่า
ทหารที่อาสาเข้ามาทำงานการเมือง

ปิดท้ายที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กลับมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวอีกครั้ง
ยืนยันหากภักดิ์เพื่อไทยให้โอกาสลงรับสมัครเลือกตั้ง
ตนพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ
และหากอนุญาตให้แสดงความเห็นทางการเมืองได้
ก็พร้อมปฏิบัติทันที